ล่าสุดมีแฟนบอลเข้ามาให้กำลังใจพี่ซิโก้

โดยหัวหน้าผู้ฝึกศรทีมชาติไทยก็บอกว่า
ดีใจมากที่แฟนบอลนั้นให้การสนับสนุนมาโดยตลอด
แล้วก็จะคว้าแชมป์เพื่อแฟนบอลชาวไทยทุกคนครับ

เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เกมนี้นะครับ
ได้รับกำลังใจมาตลอด สามสี่ ปีที่พี่โก้ทำงาน
ฉะนั้นเนี่ยเราเดินมาด้วยกัน
เราได้เห็นภาพความสำเร็จความสุขด้วยกันมาตลอดอยู่แล้ว
ฉะนั้นน้องทุกคนเขารับรู้นะครับ
เขารับรู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเขาคือใครนะครับ
ที่คอยเป็นกำลังใจให้เวลาที่ ได้รับความสำเร็จ
เวลาที่ผิดหวังบ้างในบางเกมที่เป็นเกมใหญ่
ฉะนั้นเนี่ยเขาเล่นเพื่อคนเหล่านั้นนะครับ
ครับพรุ่งนี้ก็เราจะเดินเกมนะตั้งแต่ ต้นเลยนะครับ เอ้า
นาทีไม่มีผ่อนอยู่แล้วนะครับ
ฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับ
เราก็จะเล่นต่อหน้าแฟนของเรา
ฉะนั้นคิดว่ากองเชียร์น่าจะสนุก